ของวีเจวีเจเหมือนดีเจนะชาวราชบุรี

ข้างหนึ่งมันเน่าข้างที่นิ่ง ไม่รู้สึกข้างหนึ่งมันเน่ายังไม่เป็นลูกไม่มีลูกมีน้ำนมไหลออกมาซึ่งนั่นไม่ใช่น้ำนมนั่นคือน้ำเหลือง เน่าอยู่ข้างในเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับวีเจสาวราชบุรีไม่ต้องเอาชื่อเขาไม่ต้องเอาหน้าเขา อ่าชื่อเล่นชื่อสมมุติก็แล้วกันคุณ โอ้โห น่าน่ากลัวทั้งสองข้างเลย

อยากมีหน้าอกใหญ่ก็ไปศัลยกรรมทำไมต้องศัลยกรรมไม่พอใจเหรอคือพอใจก็ได้แต่ด้วยด้วยอาชีพการงานเสริม
มันควรจะมีอะไรดึงดูดความความสนใจอาชีพเสริมคืออะไรอาชีพเดิม
อาชีพปกติคืองานตรวจสอบบัญชีแต่มีอาชีพเสริมคือเป็นวีเจ
มันจะเห็นหน้าเราวีเจในผู้ชมผู้ฟังเนี่ยก็จะเห็นเรา
วีเจแล้วก็เป็นพริตตี้ด้วยก็เลยตัดสินใจควักสามหมื่นบาท
ศัลยกรรมหน้าอกเป็นชาวราชบุรีแต่ไปติดใจอยู่ที่คลินิก
จังหวัดลบบุรีแล้วลบบุรีเนี่ยเขาเคลมสูงเลย
ว่ามาผ่าตัดกรุงเทพโอ้โหนี่ยิ่งดีใหญ่เลย
มาผ่าตัดที่กรุงเทพมหานครย่านประชาชื่นฮะ
สุดท้ายผ่าเป้งได้อกตุ้มตุ้มออกมาแต่ผ่านมาแค่เจ็ดวัน
งานเข้าเลยฮะผ่านมาแค่เจ็ดวันงานเข้าคือ
อกขวาเหมือนไม่ใช่อกเราแปลว่าอะไรอะ
มันเหมือนด้านชาไร้ความรู้สึกอกขวานิ่งๆเอามือแตะโป๊กโป๊กโป๊ก
เฮ้ยไม่รู้สึกอะทั้งที่เนื้อหนังมังสามันก็เป็นของเรา
อกขวาไม่มีความรู้สึกอกซ้ายสะอึกยิ่งกว่า
สะอึกยิ่งกว่าแปลว่าอะไรยังไม่มีลูก
แต่อยู่ดีมันมีน้ำไหลออกมาจากหัวนม
น้ำนมเหรอไม่ใช่น้ำนมมันคือน้ำที่อักเสบจากภาวะข้างใน
คล้ายจะเรียกง่ายอาจจะเป็นน้ำเหลือง
คือมันเน่าอยู่ข้างในมันมีตุ่มที่โผล่มาข้างนอกด้วย
แต่ข้างในเนี่ยเข้าใจว่ามันจะหนักหน่วงกว่าข้างนอกนะฮะ
กระทั่งมันไหลออกมาจากข้างในออกมาข้างนอก
คราวนี้ย้อนกลับไปที่คลินิกต้นทางเขาแก้ให้
เขาแก้ให้หลายต่อหลายรอบฮะจนสุดท้ายแก้ไม่ไหวแล้วแล้วทำไง

คุณไม่ชดใช้ค่าเสียหายที่คุณทำผิดพลาดเลยหรือ

แต่ทางนั้นเจอท้าทายทางนั้นบอกทนายเขาก็ท้าทายบอกว่าถ้าอยากได้เนี่ยฟ้องเอาดีกว่าไหม
ให้มาฟ้องกันนะฮะคุณเอก็เลยบอกโอ้โหมันเจ็บปวดหัวใจมากนะครับ
หนักไปกว่านั้นคุณเอมารู้อีกที ว่าหมอที่ผ่าพี่เนี่ย ยังไง
เขาไม่ใช่เป็นหมอสันแต่เขาเป็นหมอสู
เขาไม่ใช่หมอศัลยกรรมตกแต่ง นะฮะ หมอสูสูตินาหมอผ่าคลอด หมอสูตินรีเหรอ
มันเจ็บปวดตรงนี้เดี๋ยวฟังจากคุณเอ
เขาเป็นเหมือนแพทย์หมอสุติค่ะเป็นหมอทำคลอดอะไรประมาณนี้
เราก็เลยงงว่าเฮ้ยเขาเป็นหมอทำคลอด
แล้วมามาทำศัลยกรรมเนี่ยนะหรือว่ามันเกิดจากว่าเขาผ่า
ผ่าคลอดมาได้ก็เลยมาทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เราก็ไม่ไม่รู้เนาะก็คือแบบมันมีทั้งหมดสาม สามเคสอะแต่คือเขาก็ยังนิ่งอะเขาก็ยังแต่คือตอนเนี้ยเขาไม่เปิดไม่เปิดคลินิกรับทำนมนะแต่ว่าเขา
ทำศัลยกรรมย่อยคือจมูกอะไรเงี้ยปกติของเขาทั่วไป เอาเรื่องนี้เตรียมที่จะร้องเรียนและเอาเรื่องนี้มาเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่อยากจะทำศัลยกรรมจะเป็นสุภาพบุรุษหรือจะเป็นสุภาพสตรีก็ตามทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาตินี้ แต่ต้องเลือกหมอให้ดีฮะไม่อย่างนั้น อาจจะมีโอกาสเจอแบบคุณเอก็ได้นะครับที่สองข้างข้างหนึ่งเน่าข้างหนึ่งนิ่งไม่รู้สึกไม่ คนเดียวกันเลย ค่ะ อืม